เอาล่ะแต่เรื่องนี้ฟังแล้วคุณต้องชอบแน่เลยนะคะ
โดยเฉพาะใครที่กำลังมองหาของขวัญของฝ่ายในช่วงเทศกาลสงกราน
ดิฉันมีไอเดียดีมาแนะนำในการซื้อผลไม้ค่ะ
แต่ผลไม้ที่ว่านี่นะมันต้องเก๋แปลกไม่ซ้ำใครแล้วก็พิเศษเฉพาะเราด้วยค่ะ
ที่บอกแบบนี้มันคืออะไรพาคุณผู้ชมไปเลยค่ะ
ไปที่บ้านของคุณถนอมขันทองคำซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านราชบำรุง
หมู่สามตำบลบ้านราชอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
พอไปถึงแล้วผู้ใหญ่บ้านก็พาบุกไปที่สวนเลย
ไปข้างในสวนเมลอนเนี่ยค่ะเพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านแบ่งพื้นที่ในบ้านเนี่ยเป็นโซนต่างๆโซน
สวนเมลอนเนี่ยก็เป็นโรงเรือน ปลูกเอาไว้อย่างดีเนี่ยแล้วออกผลผลิตมาน่ารับประทาน โอ้โห ครับ
ผู้ใหญ่บอกว่าสวนเมลอนเนี่ยนะคะปลูกแบบไร้สารพิษทำให้ได้ผลผลิตที่ดีรสชาติหวานอร่อยกรอบนะคะแล้วก็สามารถจำหน่ายได้ทั้งปีด้วย
เมลอนที่นี่ปลูกก็คือใช้พันธุ์กาเลียค่ะลักษณะคือมันมีเนื้อสีส้มเป็นสายพันธุ์จากญี่ปุ่น

ใช่ผ่าออกมาแล้วสีส้มอร่อยเลย
เนี่ยคือถ้ามันหวานมันก็จะหวานจริงแต่มันจะมีความกรอบด้วยไง
ถูกต้องเลยคุณชนะนั่นคือคุณสมบัติที่โดดเด่นเลยนะคะ
และนอกจากนี้แล้วนะคะการเพาะเลี้ยง
การดูแลก็ต้องมีเทคนิคและเคล็ดลับพิเศษด้วย
ก็คือจะใช้น้ำหมักจุลินทรีย์โพแทเซียม
หมักจากผงโกโก้และน้ำมะพร้าว
มีน้ำมะพร้าวด้วยน้ำมะพร้าวอีกแล้วเหรออีกแล้ว
มาอีกแล้วจำได้ไหมที่น้องใบตองเคยเล่าให้ฟังว่าเอาน้ำมะพร้าว

แล้วนี่ผลเมลอนมันไม่ชี้ฟ้าเหรอ?

เอาเป็นว่ามันได้ผลผลิตที่ดีรสชาติดีกรอบหวานหอมอร่อย ครับ
เขามีการสลักลายบนผลเมลอน

พญานาคก็ได้ มังกรก็มีบางคนเป็นลายเสือลายสิงหรือเป็นชื่อก็
ก็ผมเห็นเป็นพญานาคอะไหมอะ
ณะเหมือนเป็นชื่อเฉพาะโลโก้อะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นความพิเศษที่คุณ
ถนอมเจ้าของสวนเนี่ยเขาทำให้
ค้าเป็นพิเศษนะคะโดยลูกค้าส่วน

นะสามารถที่จะทำรายได้ได้เป็นหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว
เราก็นำตัวอย่างของเกษตรกรมาให้ดูกัน
นำเรื่องของไอเดียการขายมาให้ดูนะคะ

หลายคนช่วงนี้ก็วางแผนที่จะเดินทางกลับบ้านกัน
อันนี้ก็ต้องวางแผนให้ดีมากยิ่งขึ้นกับสถานการณ์แบบนี้
อันนี้เราฝากเตือนเพื่อความเป็นห่วงเป็นใย